ลงพื้นที่สุโขทัยแม้จะไม่ครบสามป่อ
แต่ปรากฏว่าบรรดาสอสอหนาแน่นเหลือเกิน
ห้อมล้อมแน่นขนาดไหนมวลน้ำมาอายไปเลยฮะ

ภารกิจลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาใครไปบ้างล่ะ

สมศักดิ์เทพสุทิน ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่จังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ ค่ะ อ๋อใช่
แต่ที่เป็นปหนึ่งที่ไปด้วยกันกับลุงตู่ก็คือ
ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาบิ๊กป๊อกฮะ ครับครับ

ลุงป้อมรองนายกประวิทย์อีกปหนึ่ง

จะไปหรือไม่ไปก็ยังมีความอุ่นใจอุ่นใจขนาดไหนก็อย่างเนี้ย

ไม่ว่าจะเป็นท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม
ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรม

ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสหกรณ์ไม่ครบสามปสสเพียบเลยนะ
สในพื้นที่นอกพื้นที่ข้างพื้นที่

มากัน สามสิบ สี่สิบ คนกับงานนี้ฮะ

สีขาวทะเบียนสีไม่ต้องบอกเอาทะเบียนมา
กไก่ต่อเต่าเก้าห้าห้าเก้าสุโขทัย

ก็มาวัดบ้านซ่านอยู่ตำบลบ้านซ่านฮะ
ทักทายพี่น้องชาวศรีสำโรงดูภาพชัด
แล้วผมก็เล่าข่าวต่อไปมาที่ศรีสำโรงแล้วเนี่ย
มีวาทะเด็ดวาทะเด็ดคือเสร็จแล้วเชิญทำตามได้เลยนะ
วาทะเด็ดของท่านนายกเนี่ยหลายวาทะเหลือเกิน
ท่านนายกบอกว่าปีที่แล้วสองปีที่แล้ว
มีพายุอย่างน้อย สี่ห้า ลูกต่อปี
แต่ปีนี้เพิ่งโดนลูกเดียวเอง
ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงดีในวันข้างหน้า เอาอย่างนี้ไหมสวดมนต์กันไหม เออนายกแนะนำเลย ก็มีความเชื่อด้านนี้ สวดมนต์ไล่พายุกันหน่อย นั่นเรื่องแรก อีกเรื่องหนึ่งมองไปเอ้าบ้านสองชั้น จริงเหรอนายกพูดจริงเหรอ เหรอฮะ
เหมือนสูงสองชั้นแต่บ้านมันมีแค่ชั้นเดียวเนี่ย
ดังนั้นต่อไปเนี่ยถ้าจะหนีน้ำเราสร้างบ้านสองชั้น

วิสัยทัศน์ก้าวไกลมาก มองไว้ชัดเจนแล้ว
มองขาดแบบนี้เดี๋ยวฟังเสียงท่านนายก

สามเนี่ยเข้ามาห้าลูกนี่ลูกเดียวนะ

หน่อย นะ สวดมนต์หน่อยจะมา
อีกเลย นะมาลูกเดียวพอ
แล้ว เออ เพราะฉะนั้นวันนี้
ที่นายกพูดก็คือว่าเราต้องอาจจะต้องเป็นต้องคิดใหม่ว่าเราจะ
อยู่กันยังไงต่อไปในวันหน้าใช่ไหม วันหน้าลูกหลานนั่นแหละวันนี้เรายังอยู่กับลูกกับหลานอยู่วันไหนเราจะมีบ้านช่องกันยังไงลูกเต้าจะขยับขยายกันยังไง นะบ้านจะปลูกกันยังไงวันนี้พายุ

ทุกวันนี้มันก็เหมือนสองชั้นอยู่แล้วไง

คำว่าบ้านชั้นเดียวแต่ความสูงมันสองชั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าไม่ใช่ท่านนายกมาถึงเนี่ยมันจะเพิ่งน้ำท่วม
เขาท่วมกันมาเป็นหลายร้อยหลายพันปีแล้ว
สัยทัศน์ก้าวไกล บ้านเราก็สูงอย่างนี้มานานแล้วนะฮะแต่แต่นี่คือทัศนะของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา จากนั้นมา

ยี่ยมศูนย์ไปเยี่ยมในพื้นที่การเกษตรและมีชาวบ้าน

เอามาเอาทุเรียนเอาทุเรียนสายพันธุ์เฉพาะคือสายพันธุ์พระร่วง สุโขทัยนี่เหรออ๋อ
ให้ลุงตู่โยนเหรอใครกับมือโยนมาเดี๋ยวรับลำบาก
ลุงตู่ได้รับสามลูกก็สามปอไง อ๋อ
รับสามลูกก็สามปอลุงตู่เลยคิดเลย

สายพันธุ์สายพันธุ์สายพันธุ์พระร่วง

แต่ว่าลุงตู่เนี่ยพอรับลูกแรกมาคิดถึงคนคนหนึ่งเลย

อยากจะไปฝากฝากลุงป้อม

ควรจะให้ลุงป้อมกินทั้งเปลือกเลย
นี่พี่น้องกันพี่น้องกันเขาสนิทขนาดนี้
เขาแซวกันขนาดนี้ได้ฟังด้วยหูท่านเอง

มีบ้านสองชั้นทั้งมันสองชั้นอยู่แล้ว

เป็นรัฐมนตรีเรื่องของยุติธรรมก็จริง

ท่านก็เลยมีการเรียนรายงาน

โครงการโคบาลประชารัฐ

มันมีวัวตัวหนึ่งมันร้องแงวแงว

เขาคือท่านสมศักดิ์รายงานแล้วชอบใจปะล่ะโครงการนี้
ไอ้ที่พูดอย่างนี้คือคุยกับวัวนะ ไม่ได้คุยกับท่านสมศักดิ์นะฮะ ชมบรรยากาศเถอะครับคะ โอ้โฮ
คุยกับเขาแล้วคุยกับวัวเรียบร้อยแล้ว
อารมณ์ดี นะฮะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย เออ
คือหลังจากคุยกับวัวแล้วเดินไปเดินมา
สะดุดหัวเกือบขมัมลงพื้น
เดินแพลดเลยฮะไอ้ใช้คำว่าแพลดเลยเหรอนี่ไงนี่นี่
นี่ล้มเอารอปภ.

น่าจะเป็นทีมงานผู้ใหญ่ของจังหวัด ผู้ใหญ่ในงานนี้
เอื้อมเอื้อมมาคว้าไหล่ท่านนายกไว้ได้อะ สะดุดท่าน เหมือนท่านสะดุดอะไร
พื้นมันอาจจะไม่สนิทกัน อย่าสะดุดรักก็แล้วกัน สะดุดขาตัวเองหรือเปล่า
สะดุดอะไรก็ตามทีแต่งานนี้เนี่ย
หัวทิ่มและคนที่หน้าซีดที่สุดคือใครรู้ไหม
ทีมรอปภนายกรัฐมนตรี
ถ้าลุงตู่หัวขมัมคว่ำดิน รับรองว่าไหม โอ้โห
งานจะงอกแน่นะฮะนี่คือบรรยากาศวินาทีนั้นนะครับ
ขยับต่อนี่ย้อนกลับไปนี่ยังไม่จบเหรอยังไม่จบฮะ
เรื่องสวดมนต์ไล่พายุ ปรากฏว่า เออยังไงคะ
คุณแม่ลีน่าจัง คุณแม่ลีน่าพุ่งมาแบบจังๆเลย
สนั่นคือท่านเพิ่งภารกิจเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอเออ

ของมันขึ้นพอดูปุ๊บของขึ้นปั๊บฟังคุณแม่ลีน่าก่อนค่ะ

ไอ้ประยุทธ์ มึงฟังกู
สวดมนต์ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้มึงต้องรีบเรียกทหารเลย
เรือยางทหารเรือทหารบกรถทหาร เตรียมเอาไว้
เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชน เตรียมอาหารเตรียมน้ำเอาไว้
เตรียมส้วมเคลื่อนที่เอาไว้เพราะว่าคนมันต้องขี้ต้องเยี่ยว
สวดมนต์มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกไอ้ประยุทธ์
มึงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมึงสั่งการไปให้ทหารทุกหน่วยงาน

ตำรวจข้าราชการเตรียมพร้อม
รถขนาดตัวสูงสูงเรือยาง อาหาร น้ำ ส้วมเคลื่อนที่
ฟังกูไอ้ประยุทธ์ มึงยังแก้ตัวทัน
ที่วันนี้มึงพลาดพูดสวดมนต์ คนด่ามึงทั้งประเทศ
มึงต้องได้สติแล้วกูสั่งมึงแล้วเนี่ยพรุ่งนี้มึงเตรียมเลย
สวดมนต์ไม่มีประโยชน์ ทำเป็นเล่นไปนะ โอ้
คุณลีน่าจังนี่เข้าใจบริบทของการช่วยเหลือน้ำท่วมนะ
บริหารจัดการ อย่างหนึ่งที่พูดออกมาเนี่ยหลายคนช่วยน้ำท่วมแล้วลืมเรื่องนี้
แต่คุณลีน่าจังไม่ลืมซ่วมเคลื่อนที่ เพราะคนมันต้อง ต้องอึต้องถ่ายต้องถ่ายหนักถ่ายเบา
นี่คือคนที่เข้าใจบริบทของการให้ความช่วยเหลือน้ำท่วมอันนี้อันนี้ต้องชมเขา
ก็พูดถูก ไอ้ประยุทธ์เดี๋ยวคุณด่าอย่างนี้เลย
ขนาดนี้เลยนะฮะนี่คือความร้อนแรงคือลุงตู่ยังไม่ได้สั่งใครเลย
แม่ลีน่าสั่งลุงตู่ เรียบร้อยแล้วนี่คือ ค่ะ
ผลของการลงพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยของลุงตู่นะฮะ ยังอยู่